เพราะว่าเขาเป็นฝาแฝดกัน
อายุห้าสิบหกแล้วเมื่อวานเห็นปุ้ย

วันเกิดคือวันแก่อาจารย์ชัชชาติบอก

มันทำให้เรารู้สึกปลงแล้วก็เห็นสัจธรรมชีวิต

แต่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องผิด

นะฮะนี่แหละครับอ้าวแล้วเกี่ยวอะไร

เขาเรียกว่าท่าไหว้กระโยง

เป็นท่าไหว้พระตั้งแต่โบราณมาแล้ว ค่ะ
ไม่ว่าพระเองจะไหว้พระผู้ใหญ่
ก็นั่งท่านี้ในเมื่อก่อนนี้นะครับ
นี่แหละครับหลายคนก็แซวแซวเรื่องท่านั่งนี่แหละ

ตลาดชุมชนตรอกพระเจนเหรอคะ ครับที่ป

จากนั้นนะครับนายชัดชาติแล้วก็คุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์นะครับ

ไปร่วมทำบุญถวายสังขทานวันคล้ายวันเกิด

นี่ฮะนี่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากชาติไทยนะครับ
ก็มีอาจารย์ปรีชยาสิทธิพันธ์

ห่างจากคุณชัชชาติเจ็ดปี นี่แหละค่ะพี่หนึ่งนี่เลี้ย
ดูทั้งสองคนเนี่ยคุณชัชชาติกับคุณหมอฉันชายตั้งแต่เด็ก

จำไม่ได้ ค่ะ ยากยาก เหรอ เอ
นี่แหละครับก็มาทำบุญกันนะครับ
โดยคุณชัดชาติเนี่ยนะครับบอกว่าวันเกิดเป็นวันแก่
ที่เราพูดไปแล้วอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรง

ก็อยากให้กรุงเทพร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

แต่อย่าทะเลาะกันรักกันไว้นะครับ
ภารกิจจบไปแล้วนะนะครับ
ไปดูเรื่องของสีสันในโลกออนไลน์กันบ้าง
กรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

กระโดดขึ้นไปนั่งบนแท็กซี่และแท็กซี่สู้กลับ

แล้วคลิปนี้นะผมก็เห็นใจคนขับรถแท็กซี่นะ

กรมการขนส่งทางบกกรณีอื่นอาจจะเรียกช้า

ปรากฏว่าคุณชาติชาติโอ้ท่านก็แมนนะ
ออกมาชี้แจงให้แล้วออกมาขอโทษพี่แท็กซี่ด้วยคือ

คุณชาติชาติเปิดประตูกระโดดแบบ

ตอนแรกแท็กซี่ก็นึกว่าเป็นคนที่เรียก

ภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันสามารถอธิบายได้เป็นร้อย

แต่บางทีแค่เราดูดูด้วยสายตาเรา

หรือว่าที่มาที่ไปของภาพมันคืออะไร อ่าเนี่ย

แล้วก็ขอโทษไปยังพี่คนขับแท็กซี่ด้วยนะที่โดนดราม่าไปด้วย
ที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ในโลกออนไลน์ขณะนี้นะครับ
ที่มีรถกระบะไปเก็บป้ายหาเสียง
คือไปเก็บป้ายของคุณวิโรธ
ลักษณะอดีศรผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
แล้วดันหล่นไปโดนกระจกรถชาวบ้านเขา
ที่ขับสวนมากระจกแตกนะครับ
ทะลุเข้ามาเกือบโดนคนในรถอะ

ไปขับตระเวนเก็บป้ายหาเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ
พักได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับเจ้าของรถแล้ว
เพื่อทำความเข้าใจและพร้อมจะรับผิดชอบ

แต่เจ้าของรถบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ติดใจอะไร

ก็อู่เขาเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ลูกค้าไป

คุณผู้ชมเรื่องของตัวเลขเนี่ยนะคะ
ไม่เกี่ยวจังหวัดไหนไม่เกี่ยว
เราได้ว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
เป็นที่เรียบร้อยรออย่างเดียวกรกตประกาศผลอย่างเป็นทางการ
แต่ไปดูที่ศรีขอรภูมิสุรินถิ่นเมืองช้าง
เดี๋ยวแปดหนึ่งเจ็ดของพี่ยังพอมีไหม?

อะไรอีกวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมวันเลือกตั้งหมดแล้วจ้ะ
วันเกิดเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ หมด วันเกิดหมดหมด หมดเหมือนกัน
ไหม หนึ่งสามงงดิงงดิงงดิล้านสามไง ฮะ อ๋อไม่

เอาเหรอ นี่ค่ะ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ด
เขาเอาหกเก้าไปซื้อหกเก้าก็เกลี้ยงแล้ว

ผมจะซื้อหนึ่งสาม ได้เลยนะคะเออหนึ่งสามตรงกับวันเกิดของคุณแตงโมด้วย
เนี่ยก็คุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หมดอีก

คุณผู้ชมจะบอกว่าคือเมื่อวานเนี่ยมีคนไปแห่ซื้อนะคะ
เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณชัดไม่ต้องซื้อแล้ว
ผิดหวังค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่เบิร์ต
พฤษภาเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพใช่ไหมยี่สิบสาม
รุ่งเช้าปุ๊บเกลี้ยงหมดเลยจ้ะ

ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนะคะแต่กรุงเทพไม่แน่ใจว่ายังพอมีหรือเปล่านะ
พี่เบิร์ตหนึ่งสามพี่อาจจะทันนะเดี๋ยวอ่านข่าวเสร็จพี่ต้องรีบไปซื้อ
เองพูดสองครั้งแล้วพี่ว่าหมดแล้ว
ยังมีเวลายังมีเวลาวันนี้เพิ่งยี่สิบห้าเองวันนี้เพิ่ง

ก่อนไงมีคนไปดักซื้อก่อนนะคะ
ศรีขอรภูมิที่สุรินเนี่ยคุณผู้ชมมาดูราคาขายลอตเตอรี่หน่อยนะคะ
ขายราคาฉบับละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเป็นเลขสามชุดตกชุดละสี่ร้อยบาท
ถ้าชุดห้าใบก็จะตกประมาณเจ็ดร้อยบาทเลยทีเดียว ราคาก็สูงอยู่นะคะ อื้อฮือ ครับ
ก็ซื้อ ลอตเตอรี่ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้ว ที่เราพูดก็ไม่ได้สนับสนุน ลอตเตอรี่ค่ะ
ซื้อให้พอหอมปากหอมคอแก่ตัวท่านนะอย่าไปซื้อเยอะ
ตอนเสียไม่ได้ไปบวกไงไม่ได้บวกไม่ได้ไปคิดไงนะครับ

ถ้าเลขเกี่ยวข้องกับคุณชาติชาติหมดก็ลองไปดูอันดับสองอันดับสามบ้างก็ได้ นี่ไง
คุณสุชัชวีบ้างคุณวิโรธอะไรแบบนี้นะฮะ